แต่ว่าคุณผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อคืนนี้เกิดเหตุระทึกเลยครับ
จะ มุ่งหน้าไปเมืองทองธานีครับ ค่ะ
ไฟไหม้รถยนต์นะครับ บนทางด่วน

ตอนโดนไหม้อยู่มองถ้าไม่ออกว่าเป็นรถอะไรครับ

ทะเบียนกรุงเทพครับจอดอยู่ชิดขอบทางด้านซ้ายเลย
โอ้โหนี่ตอนไปถึงตอนมืดเนี่ยคุณผู้ชมฮะ

การทางพิเศษและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครปากเกร็ด

ฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปใช้เวลา สามสิบ นาที

ตัวรถเสียหายวอดทั้งหมดทั้งคันเลยนะครับ
จากการสอบถามเนี่ยคนขับรถคันนี้ชื่อว่า
นายสุวิจักรเอื้ออาริวุฒิอายุสี่สิบสามปี
เขาบอกว่าเขาเนี่ยขับมุ่งหน้ากลับบ้าน
ย่านแจ้งวัฒนะ พอมาถึงจุดเกิดเหตุครับ ค่ะ
เห็นว่ามันมีควันออกมาจากห้องเครื่อง
เปิดฝากระโปรงหน้าดูโอ้โหเริ่มมีเปลวไฟลุกขึ้นมาแล้ว
หลังจากนั้นไม่นานไฟมันลามไปอย่างรวดเร็วเลยครับ

เพื่อประสานรถน้ำดับเพลิงเข้ามา
เบื้องต้นตำรวจคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากระบบไฟฟ้า
ในห้องเครื่องยนต์เนี่ยลัดวงจรครับ
แต่เดี๋ยวต้องสอบสวนหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
ยังดีที่ว่าคุณสุวิจักรไม่ได้เป็นอะไรนะครับ